ส่วนข่าวต่อไปนี่นะคะช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ
ที่บอกว่าทะเลเพลิงมันลุกไหม้อย่างรุนแรงจริงเนี่ย
เป็นแบบนี้ค่ะนี่ขนาดมองไกลนะ
ยังเห็นไฟสูงขนาดนี้เลยและลามไปถึงด้านขวานู่น

คือไฟมันเกิดลุกไหม้สายไฟฟ้าแรงสูง

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นวงกว้างเลยนะคะ
แล้วไฟที่เห็นว่าน่าตกใจแล้ว

เป็นระยะแบบนี้คนที่ผ่านไปผ่านมาตกใจค่ะ
และโดยเฉพาะคนที่อาศัยอยู่แถวที่บ้านแถวนั้น
กลัวไงกลัวมันจะลามมาถึงบ้านตัวเอง

นี่ใช้คำว่าทะเลเพลิงได้เลยนะคะ
เป็นเหตุไฟไหม้สายไฟฟ้าแรงสูง

ย้ำนะคะปากซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งทับสอง
คนที่สัญจรผ่านไปมาก็ต้องหยุดดูกันแล้วค่ะ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึง ขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่
ตัดกระแสไฟฟ้าก่อนเพราะมันไหม้สายไฟฟ้า
หลังจากนั้นฉีดน้ำสกัดเพลิง
เจ้าหน้าที่พยายามเลยค่ะใช้เวลารวดเร็วมากนะคะ
ชมเจ้าหน้าที่สิบห้านาที

เพลิงสงบลงขณะเกิดเหตุ
เพราะดีมากค่ะช่วงนั้นไม่มีใครอยู่แถวนั้น
ก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าได้รับอันตรายใด
ส่วนสาเหตุคาดว่าเอาเบื้องต้นก่อนนะคะ
คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ลงไปดูอีกทีนะคะ